โอ้โหจอดรถแทบจะไม่ทันเลย
ไม่เคยเห็นทุเรียนแปดสิบบาทมันถูกไง แล้วชอบทานทุเรียนทำไงจอดรถลงไปเลยค่ะ มันถูกมาก
ไปซื้อแม่ค้าแม่ค้าไหนลูกไหนแปดสิบบาท
เอาล่ะตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาโพสต์เลยแล้วตั้งคำถามว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมนะคะ

แม่ค้าแล้วไอ้ที่บอกว่าติดป้าย
ทุเรียนแปดสิบบาทอะมันคืออะไร คุณอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร คุณผู้ชม เออคืออะไรอะ อยากรู้อะไร
อยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร ทุเรียนแปดสิบบาทแม่ค้าตอบว่ามันเป็นโลโก้ มันเป็นโลโก้ร้านเหรอ เออ แต่นี่ ได้เหรอ
ทำให้คนเข้าใจผิดนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาแบบอยากกินจริงๆแล้วตกใจจริงๆหูราคานี้เบรกแล้วเกิดอุบัติเหตุทำไง
ทุเรียนแปดสิบบาทเป็นโลโก้ค่ะคุณผู้ชมเอาเอา
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมส่งไลน์มาบอกเราหน่อยนะคะ
ชาวเน็ตปรากฏว่าอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะ
ส่งต่อข้อความนี้แล้วก็แชร์ประสบการณ์เข้ามาเยอะเลยนะคะ
เป็นกลงของแม่ค้าเขาว่ากันแบบนี้
ส่วนแม่ค้าจะโกงหรือเปล่าเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ
หลังจากที่เรื่องราวเนี่ยมีการแชร์ต่อกัน
แล้วก็ลักษณะแบบนี้เห็นว่ากันว่า
เป็นลักษณะการเข้าข่ายการกระทำที่หลอกลวงผู้บริโภค
ล่าสุดค่ะพาณิชย์จังหวัดลงพื้นที่เลย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแผงทุเรียนแผงนี้แล้วค่ะ
อยู่ที่ถนนบายพาร์ทมิตรภาพ
พบว่ามีจำนวนสิบแปดร้านนะคะจำนวนทุเรียนนะ
ค่ะมีทั้งหมดสิบแปดร้านจากการตรวจสอบ
พบผู้ประกอบการปิดป้ายแสดงราคาไม่ถูกต้องเนี่ย
จำนวนหกรายก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับรายละสองร้อยบาท
ส่วนการตรวจสอบเครื่องชั่งอันนี้ก็เป็นประเด็นมาสักพักหนึ่งแล้ว
จำนวน ยี่สิบสาม เครื่องพบว่าเครื่องเนี่ยถูกต้องจำนวน สิบแปด เครื่อง
เครื่องชั่งไม่ถูกต้องจำนวนห้าเครื่อง
ก็เลยมีการทำเปรียบเทียบปรับแล้วก็ยึดทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาล่ะถ้าคุณผู้ชมพบเห็นการกระทำลักษณะแบบนี้
คือลักษณะแบบนี้พาณิชย์จังหวัดบอกว่ามันคือเข้าข่ายช่อโกงนะ
ร้องเรียนไปได้นะคะสายด่วนของกรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้า
ทุเรียนแปดสิบบาท เป็นโลโก้ร้าน บริโภค เป็นเราเราก็จอดนะ
เออเป็นเราเราก็จอดแต่ถ้าเจอแบบนี้เสียความรู้สึกค่ะเอาเลย